ฉันร้องคุณแทดที่ประสาทไทยได้มั้ย

เลยอะไรเบาหวานฉันขึ้นแล้วอะตอนนี้

มากันที่เรื่องราวของหนุ่มหล่อหนุ่มฮอตคนนี้กันบ้าง

สังเกตไหมหนุ่มณเดชน์เนี่ยไม่ค่อยพึ่งศัลยกรรมเท่าไหร่
แต่ยังเดี๋ยวคุณใช้คำว่าไม่ค่อยพึ่ง

ไม่หมายความว่าเขาไม่ได้มีการแบบอัพหน้า
ตั้งแต่เขาเข้าวงการมาเรารู้สึกว่าเขาหน้าตาเหมือนเดิม

เราก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะหนุ่มณเดชน์เขามียาดีอะไร
หรือว่าหัวใจมันกระชุ่มกระชวยหรือเปล่าช่วงนี้
ยาดินยาเออสงสัยจะเป็นยารึเปล่านะจ๊ะ
ต้องบอกเลยนะใครจะพึ่งมีดหมอเสริมตรงนั้นตรงนี้อะไร
ให้หล่อเหลายังไงแต่หนุ่มณเดชน์ค่ะ
เจ้าตัวเลือกแล้วก็คือวิธีการควบคุมอาหารโดยคุณฟังชัดนะ
ไม่รับประทานของทอดแล้วก็ของมัน

เออนะจ๊ะซึ่งเขาบอกว่าได้ผลจริงต้องลองดู
เพราะว่าทำให้น้ำหนักลดลงมาถึงสิบกิโลกรัมเลย
แต่มันมีช่วงหนึ่งจริงคุณผู้ชมถ้าสังเกต
มีช่วงที่ณเดชน์กลายเป็นหมีอยู่ช่วงหนึ่ง
มีเขามีขาวน่ารัก เออแต่ก็แล้วแต่คนชอบแต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่า อันอยู่ช่วงหนึ่งนะ
ไม่ใช่แค่ซิกแพคเอกแพคคุณมาแล้วใช่ไหมเต็มมากจริงนะคะ
โอ้โหเราก็สังเกตว่าช่วงนี้เนี่ยหน้าเด็กลง
เออซึ่งแบบใครอยากจะนำเคล็ดลับนี้ไปลดน้ำหนักอะไรยังไง

ส่วนเรื่องที่จะไปพึ่งวิทยาการสมัยใหม่ด้วยการฉีดโบท็อก
เจ้าตัวเขาบอกตอบแบบสไตล์ณเดชน์ตลกนะจ๊ะว่า
อยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่บริเวณหน้านะ
แต่ว่าส่วนไหนณเดชน์ไปฟังดูซิ
ควบคุมอาหารด้วยครับแล้วก็เลยน่าจะดูแบบผอมลงอะไรอย่างนี้
ใช่ก็น่าจะเป็นผลพวงมาจากการควบคุมอาหารมากกว่า
ประมาณแปดโลครับผมแปดโลถึงสิบโลได้ครับ
มีไปฉีดเติมอะไรมันตึง อยากอยู่ครับ

แต่ก็คงจะไม่ผอมไปกว่านี้ครับผม
นอกจากนั้นนะคะเรื่องของการดูแลตัวเองเป็นอย่างดีแล้วนะ

เขาพยายามจัดสรรเวลาเพื่อคุณพ่อโยชิโอค่ะ

หลังจากที่ป่วยด้วยโรคทางสมองมานานแรมปีนะคะ
ด้วยการพาคุณพ่อไปเที่ยวตามสถานที่ต่างเพื่อให้รู้สึกผ่อนคลาย
แล้วก็จะได้ใช้เวลาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวให้ได้มากที่สุด
รวมถึงหนุ่มณเดชน์เขาฝากไปถึงแฟนคลับ
ถ้าเกิดว่าพบเวลาเขาไปเที่ยวกับครอบครัว

แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกที่จะถ่ายรูปกับทุกคนนะคะ
อนขอให้แฟนคลับเข้าใจในจุดนี้ด้วย
ถ้ามีเวลาว่างทุกครั้งก็จะพาท่านออกไปข้างนอก
ทุกครั้งที่ออกมาจะนอนไม่ค่อยหลับ

คนเห็นคนอะไรอย่างนี้ค่ะ

อาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยมีมากนะ
แต่ถ้ามีเราก็จะขอตัวแบบไม่สะดวกนะครับอะไรอย่างนี้
เราก็จะพูดตรงอยู่กับครอบครัวเนาะใช่ไหม

กันแค่แบบ สามสี่ คนอะไรอย่างนี้ที่บ้านมากกว่า
แต่ส่วนมากเขาก็เข้าใจนะครับผม
มันเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนให้เวลาครอบครัวเขานิดนึงแล้วกันนะครับ
เพราะว่านุ่มณเดชน์เขาก็กำลังอยู่ในช่วงของการทำให้คุณพ่อเนี่ย
ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง